ไปดูอีกหนึ่งภาพนะครับโอ้โหใครจะเชื่อคนอายุเยอะแล้วนะ
แต่ว่ามีหัวใจที่แบบว่ายังวัยรุ่นนี่

ไปพร้อมกับยานพานะคู่ใจคืออะไรไปดูฮะ
ถ้าตอนกลางคืนใส่นุ่งผ้าถุงแล้วลอยไปอย่างเงี้ย แล้วแบบสโลสเลมืดๆหน่อย โอ้ตกใจวิ่งหนีนะฮะ ตอนดึกๆคุณยายก็นอนแล้ว เออดี

โอ้โหบอกเลยคุณยายไม่ธรรมดาบอกเลยว่าการขับขี่ต้องเรียกว่าขับ
ขี่ไหม คือมันคือเขาเรียกว่าอะไรนะ เออ แต่อารมณ์ก็คล้ายๆกับสเก็ตบอร์ดแต่เป็นสเก็ตบอร์ด ขี่ สกูตเตอร์ ค่ะ

ขึ้นมาโอ้เป็นห่วงเรื่องสุขภาพนะจ๊ะถึงต้องมาฝากเตือนพูดด้วยความเป็นห่วงจริงๆนะจ๊ะ จริงๆมันไม่ได้เป็นไฟ
ฟ้าคุณเป็นอะไรเป็นระบบเท้าไถ่